พังวอดทั้งหลังเลยนะคะที่จังหวัดพิษณุโลก
ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเคยทำมาแล้วหนึ่งครั้งแต่ไม่สำเร็จค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านช่วยกันดับไฟเอาไว้ได้ทันนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ช่วยกันฉีดน้ำสกัดไฟ
ที่กำลังลุกไหม้บ้านไม้สองชั้นอย่างรวดเร็ว
ในซอยกลางคลองตำบลหัวรอที่อำเภอเมืองพิศนุโลก
โดยเป็นบ้านของนางรำพึงจันสำเรือนวัย สี่สิบหก ปีค่ะ
โดยตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะนางรำพึงไปทำงานรับจ้างอยู่ที่อำเภอบางรกรรม
ก็มีเพียงแค่นายเอกพงศ์สังขบุตรวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นลูกชายอาศัยอยู่ในบ้านลำพัง
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาถึงกว่าหนึ่งชั่วโมงถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ก็ด้วยความที่เป็นบ้านไม้นะคะบ้านก็พังวอดทั้งหลังค่ะ
ทีนี้ไปสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุก็เห็นกลุ่มควันลอยออกมาจากบ้าน
และก่อนที่จะเห็นเปลวเพลิง เห็นนายเอกพงศ์ขี่รถจักรยานยนต์สวนออกไปค่ะ
ก็เลยรีบวิ่งไปตามเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันดูแล้วก็มาช่วยกันดับไฟ
เพราะคิดว่าอาจจะเป็นการเผาบ้านตัวเองหรือเปล่า
คาดการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ได้คาดการณ์เกินกว่าเหตุ
เพราะเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
นายเอกพงศ์เคยพยายามจะเผาบ้านตัวเองมาแล้วครั้งนึงค่ะ
จุดไฟแล้วด้วย แต่ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมาช่วยดับเอาไว้ได้ทันนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็สันนิษฐานตามคำบอกเล่าของชาวบ้านนี่แหละค่ะว่า
นายเอกพงศ์น่าจะเป็นผู้ลงมือเผาบ้านตัวเอง
เพราะว่าเกิดอาการคลุ้มคลั่งจากการเสพยา
เพราะว่าก่อนหน้านี้นายเอกพงศ์เองก็มีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดที่ถูกจับได้ไม่นานนี้
แล้วก็อยู่ระหว่างการถูกส่งตัวไปบำบัดด้วย
แต่ตัวนายเอกพงศ์ก็ไม่ยอมเข้ารับการบำบัดนะคะ
ตอนนี้ต้องรอผลการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนว่า
จะเป็นสาเหตุที่นายเอกพงศ์เผาบ้านตัวเอง
หรือว่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรหรือไม่
เพื่อที่จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ